ที่ตำบลด่านศรีศุกร์จังหวัดน้องคายเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปล่องเรือกินเงาะ
ชมวิวธรรมชาติอุดนุนผลไม้ในพื้นที่
โดยนายเอกธนัทอินรอดสสพรรคเพื่อไทยเขต
พร้อมด้วยนายอาชิรวิทย์สิงห์ทรายขาวนายกอบตด่านศรีศุกร์อำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย
เข้าเยี่ยมชมสวนผลไม้ของนายบุญจันทร์ศรีวันนะ

ซึ่งขณะนี้ผลไม้ที่ปลูกในสวนโดยเฉพาะเงาะกำลังออกผลผลิต
และทางอบตด่านศรีศุกร์เตรียมจัดงานผลไม้หวานด่านศรีศุกร์
นั่งเรือชมเกาะกินเงาะในสวนครั้งที่หก
โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนี้
ขอเชิญชวนประชาชนชาวหนองคายและนักท่องเที่ยว

และอุดหนุนผลผลิตของเกษตรกรในพื้นที่ให้มีรายได้
ซึ่งจะได้รับประทานผลไม้ที่มีคุณภาพราคาย่อมเยาว์
และชมทัศนียภาพที่สวยงามของอำเภอโพตากอีกด้วย